มีคนโพสต์ในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้
บอกว่าที่วัดแห่งนี้มีคนมาถวายสังขทาน
แต่ว่านำงูมีพิษมาถวายสังขทาน
งูจงอางงูเห่าเป็นสิบตัว

แล้วก็ทางวัดก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

แล้วพอปล่อยมันก็ไปฉกวัวฉกควายไป

ก็เลยโพสต์คลิปนี้ค่ะในโลกออนไลน์ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
แล้วทำไมมันมีพิธีกรรมแบบนี้ด้วยเหรอ

เราตรวจสอบให้นะคะจากคลิปนี้นะคะ
วัดที่อยู่ในคลิปนี้คือวัดสว่างโสพล
ที่ตำบลตานีอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปพบพระปิยนัทขันติโกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสว่างโสพล
แล้วก็ไปเจอญาติโยมในวัดประมาณ เจ็ดแปด คนนะคะ
พระปิยนัทขันติโกท่านบอกว่า
พระที่อยู่ในคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้
คือพระสมุโบรีธีระมุณีเจ้าอาวาสวัดสว่างโสพลค่ะ

เป็นเจ้าอาวาสเลยค่ะแต่ท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่ตอนที่นักข่าวเราไป
ท่านไปกิจนิมนต์ต่างจังหวัด
แต่พระปียนัทท่านก็เลยให้ข้อมูลว่า
ที่วัดนี้มีพิธีสังขทานปล่อยงูจริง
เพราะว่ามีโยมรายนึงเขามีความเชื่อว่า
ถ้าเอางูมาปล่อยจะได้บุญเป็นการสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
เสริมดวงเสริมบารมีตามความเชื่อ
วัดก็เลยบอกว่าก็ไม่ปฏิเสธความตั้งใจของเขา
คือชาวบ้านก็เอามาทำพิธีแล้วก็ปล่อยกันเอง

แต่เราทางวัดไม่ได้กำหนดว่าต้องเอางูมาต้อง เอาไม่

แต่ว่าเจ้าภาพที่ร่วมมาในวันนั้นมีเฉพาะเจ้าภาพบายศรี
บอกว่าคือมีญาติโยมอยากจะมาทำสังขทานงูแบบนี้
ไม่ใช่ว่าทางวัดมีให้ทำเป็นบ่อยนะ
ก็เพิ่งจะมีเพราะว่าญาติโยมเขาอยากทำอะ

นายลือชัยผูกดี ชาวบ้านหนองกระบือตำบลตานีอำเภอปราสาท ครับ
ก็เลยบอกว่าก็รู้แหละใครก็กลัวงู
แต่พระก็เพิ่งทำพิธีแค่ครั้งเดียวนะ

ครั้งเดียวแล้วก็จับคืนสู่ธรรมชาติคืนป่าไปหมดแล้ว
ไม่ได้แบบโอ้โหมีพิธีสังขทานปล่อยงูอยู่เป็นประจำประจำอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่มีมันปล่อยสิบห้าตัว กระแสในเน็ตมันมันยาวไปอะมันพูดไปงั้นแหละ แต่จริงๆชาวบ้านในพื้นที่ไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกจริงๆนั่นแหละ เพราะว่างูเนาะ งูเทน ที่ไหนเขาว่ากลัว
ทั้งนั้นแหละงูเนาะ ก็มีบ้างที่ว่าคิดว่าปล่อยเยอะ ไม่มีมันปล่อยสิบห้าตัวก็จับได้ไป สิบสองตัวก็ฆ่าไอ้นะ เขาชาวบ้านเขาตีตายตัวหนึ่งแล้วรถชนเหยียบตายตัวหนึ่งที่พระให้ข่าวไปนะ ทางวัดสว่างโสพลก็เลยบอกว่าวัดนี้ก่อตั้งมาประมาณสี่ปีแล้วนะคะ
ทางวัดมีกิจกรรมเพื่อสังคมมากมาย
จตุปัจจัยที่ญาติโยมนำมาถวายก็นำไปพัฒนาวัดวาอาราม
ซื้อเตียงคนป่วยรถเข็นคนพิการให้กับโรงพยาบาล

พิธีสังขทานปล่อยงูที่เป็นคลิปภาพในโลกออนไลน์ทำไปครั้งเดียวจริง
ก็อยากจะให้มองอีกมุมว่าเป็นการอภัยธาน
การให้ทานด้วยชีวิตสัตว์แต่ทางวัดบอกว่าต่อไปนี้ไม่รับแล้ว

ถ้าจะปล่อยก็ปล่อยปกติที่เขาปล่อยกัน
ปล่อยปลาปล่อยเต่าอะไรแบบเนี้ยก็มาปล่อยในสระของวัดได้งูไม่เอาแล้ว

เพราะว่าอภัยธานที่ท่านปล่อยเนี่ยมันจะไปทำบาปไง
มันจะไปฉกวัวฉกควายฉกสัตว์เลี้ยงฉกคนตายขึ้นมาเนี่ย

ไปจับมันมาแล้วเอามันไปปล่อยอีกรอบ
เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่างงูจงอางเนี่ยหรือว่างูเห่าเนี่ย
อันนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ใช่ไหมเท่ากับว่าคุณเนี่ยไปจับสัตว์ป่าคุ้มครองมา คุณไม่สามารถจะไปจับเองแล้วไปปล่อยเองอะไรเองอันนี้ทำไม่ได้ ใช่ค่ะ ก็ต้องตรวจสอบไป